เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาทุกคนไปเสี่ยงตาย
เฮ้ยไปเสี่ยงกินน้ำพริกแคบหมูยายน้อย
ที่เขาใช้วิธีด่าสินค้าตัวเอง
เป็นกลยุทธ์ทำให้ยอดขายถล่มทลาย
จากนั้นมาเสริมความรวยด้วยของที่ควรบูชา
พร้อมเทคนิคดีจากหมอไก่พพาชินี

จะมีอะไรบ้างตามหมอไก่ไปดูกันเลยครับ

นะคะเราอยู่ที่ร้านข้าวต้มปลากิมโป้ค่ะ

เรียกว่าถูกทุกกระเบียบนิ้วนะคะ

ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขารู้วิชาห่วงจุ้ยหรือเปล่า

นี่คือเฮียฮ้อนะคะแห่งร้านข้าวต้มปลากิมโป้

อย่างแรกนะคะที่อยากจะถามอาเฮียเลยก็คือในเรื่องของทำเลที่ตั้ง

ผมไม่มีที่ไปครับผมมาจากต่างจังหวัด
ผมไม่มีทำทำมาหากิน

ก็เรียกได้ว่าทำเลตรงนี้นะคะอยู่ในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ
อยู่ในทางโค้งพุ่งเข้าใส่

ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยถือว่าจะเจริญก้าวหน้า
อย่างต่อมานะคะที่เห็นก็คือรูปม้าแปดตัว

เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาถือว่าเลขแปดเนี่ยก็คือ
เหมือนกับว่าร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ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
ร้านอาหารเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าเป็นธาตุน้ำ
การที่เราตั้งโต๊ะเป็นสีดำสีดำก็คือธาตุน้ำเหมือนกัน

ให้ลูกค้าเนี่ยเจริญอาหารทานกับข้าวได้เยอะ
เสริมดวงธุรกิจในเรื่องของร้านอาหารโดยตรงเลยอะเฮีย
ผมก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะรู้สึกว่า ใช่ค่ะ
อะไรแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันเข้ามาแบบบุญวาสนาพาส่งทั้งนั้นเลยครับ
ลูกค้าหิวลูกค้ากินเยอะๆผมก็รับทรัพย์เยอะๆอีกเอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะ
เปิดร้านทั้งทีก็ต้องมีตัวช่วยจริงไหมล่ะครับ
ต่อกันที่เรื่องของแคปหมูร้านนี้
ที่สร้างจุดขายด้วยการด่าสินค้าตัวเอง

ยิ่งด่าเยอะยิ่งขายได้เยอะ

น้ำพริกแคบหมูยายน้อย กินแล้วตาย ขายแล้วรอด
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยอร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยดีต่อใจแต่บรรลัยต่อฟัน

ขายของแบบล้อเลียนสินค้าตัวเองก็มีด้วยล่ะครับเนี่ย
ชื่อสรัญยูเพียรนำดีครับ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับ
เป็นแอดมินเพจน้ำพริกแคบหมูยายน้อย
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยเนี่ยเป็นได้ทุกอย่าง
ยกเว้นอาหาร ยกเว้นอาหาร
และพี่คนนี้แหละครับที่เป็นแอดมินเพจน้ำพริกแคบหมูใหญ่น้อย
เจ้าของธุรกิจที่ไม่อวยสินค้าตัวเอง
แต่ก็สามารถสร้างยอดขายถล่มทลาย
ของเราจะเป็นน้ำพริกแคบหมูคือเป็นหนังติดมัน

ทำเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นน้ำพริกเลยอะ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ภายใน สี่ วัน หกหมื่นเออประมาณ พีคสุดแล้ว
Bully Marketing มันก็เป็นการเหยียดสินค้าตัวเอง
เป็นอะไรที่แตกต่างสินค้าตัวไหนที่แบบเคยเห็นแล้วมันไม่ดี
จริงๆเราก็อยากไปพูดไปว่าเขานะแต่มันทำไม่ได้
แต่ของเราเรียนเชิญเลยให้มาทำเลย
เจ้าแรกเลย bully marketing คงไม่มีใครกล้าทำหรอกมั้งดูแล้ว
เราทำการตลาดนี้ขึ้นมาเพื่อแบบว่าแย่งชิงลูกค้าจากน้ำพริกเจ้าอื่น
โดยเอาคอนเทนต์ดึงเข้ามาเราเล่นตัวเองก่อน
พอเล่นตัวเองปุ๊บลูกเพจก็เลยเล่นตาม
ทีนี้มันเหมือนคนแบบเคมีเดียวกันแต่ละคนสนุกมาก
คอนเทนต์ที่แบบปังๆอยู่หลายหลายตัวเหมือนกัน
คอนเทนต์นี่ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะห้าสิบอยู่ที่พี่อีกห้าสิบนี่อยู่ที่ลูกเพจเลย
เวลาลูกค้าซื้อน้ำพริกไปเขาจะมีเหมือนส่งการบ้านเอาไปแล้วไปทำอะไรอะไรเงี้ยมีเคสหนึ่งหยิบแคบหมูอะแล้วตะปูวางแล้วมัน
ตอกอย่างเงี้ยตอกสุดยอด ถ้าจุดเด่นเลยไม่เหมือนกับน้ำพริกเจ้าอื่นก็คือ

จนเมื่อสองปีก่อนแม่อยากแบบมีรายได้อย่างนี้
ทำน้ำพริกแคบหมูเนี่ยเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้น้ำพริกแคบหมูยายน้อยเลย
ขีดละห้าสิบบาทนะหลายร้อยคอมเมนต์เลยแต่ไม่มีสั่งมาคอมเมนต์
เพื่อนมีแต่ตลกก็เข้ามาเล่นมุกแคบหมูหรือแคบหมากินแล้วฟันแตกอะไรเงี้ย

ก็เริ่มเริ่มละหรือเราแบบจะเอาแบบทางนี้ดีวะอะไรเงี้ย
มุกที่ทำให้คนอื่นรู้จักเรามีงานจะออกบูธ
จะทำป้ายไวนิลแบบมีสโลแกนก็เลยโพสต์ให้ช่วยคิดหน่อย
สุดท้ายเนี่ยคนแชร์ไปประมาณ สามหมื่น กว่า มีคอมเมนต์อีกหลายหมื่น
ไอเดียแบบเยอะจนแบบเลือกไม่ถูกอะ
ถ้าคนจำติดปากจะเป็นสโลแกนนี้น้ำพริกแคบหมูยายน้อยกินแล้วตายขายแล้วรอด
หลายคนเลยจะถามก่อนเลยนะก่อนซื้อบอกอร่อยไหม
พี่จะไม่บอกว่าอร่อยไม่อร่อยพี่จะบอกว่าลองเสี่ยงดู
ไม่ให้ลองสั่งนะให้มาลองเสี่ยงดู
เด็กกินได้เหรอฟันน้ำนมหักหมดยังอะ
เคยเห็นหินไว้หนุนล้อรถไหมอันนี้ไปหนุนได้กันรถไหลอะ
เวลาคุยคนถามว่าอยากได้รีวิวใครที่เคยซื้อไปแล้วบ้าง
พี่ก็จะตอบไปว่าอ๋อไม่มีหรอกครับตายหมดแล้ว
เหนื่อยอะบอกเลยเหนื่อยสุดคือตอบ inbox เนี่ย
แต่พี่ก็คุยทุกคนนะไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็คุยทุกคน
บางคนก็ไม่ได้อยากกินหรอกอยากคุย
จริงเขาก็มีคนสั่งแล้วก็มีคนคุยเล่น

แต่พอถ้าคุยนานๆไปกดนิ้วโป้งไลค์อย่างเดียวแล้ว

ทีแรกก็คิดว่ามันแปลกอะเนาะส่วนมากอะมันไม่มีหรอกของกิน
ใครจะมาแบบมุกอะไรแบบนี้
เยอะเพราะไม่คิดว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้เขาภูมิใจค่ะ

อร่อยเอออร่อยช่องทางตอนนี้ก็มีใน Facebook น้ำพริกแคบหมูยายน้อย
เพจพี่ทำคอนเทนต์ขายด้วยคือโฆษณาสามารถเข้าได้
บูลลี่สินค้าตัวเองแล้วก็ขายของที่ลูกค้าเขาจ้าง
ก็จะบอกว่าเอเจนซี่ก็สามารถติดต่อได้
คนที่จะทำธุรกิจอย่างที่บอกของอะคุณไม่ได้ทำมาคนแรกหรอก
มันเลยต้องทำให้แตกต่างแต่คุณจะทำยังไงให้คนมาซื้อ
อันนั้นแหละต้องเป็นโจทย์ที่คุณต้องคิด
การตลาดที่แตกต่างโจมตีสินค้าตัวเอง
ช่องทางการทำเงินที่ใครก็ไม่กล้าเสี่ยง
แต่ไม่ใช่กับน้ำพริกแคบหมูยายน้อยเจ้านี้แน่นอนครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดพยาวกับก๋วยเตี๋ยวภูกรรมยาว
ตำนานร้านอร่อยที่บอกกันปากต่อปากจะแซ่บสมคำร่ำลือขนาดไหน

ที่นี่มันคือที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ทำไมทำไมมองไปทางไหนก็เห็นแต่คนเยอะแยะเต็มไปหมด
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าที่นี่คือตำนานร้านอร่อย
ที่คุณผู้ชมทางบ้านแนะนำมาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ใช่ ใช่

แล้วร้านนี้คือร้านอะไรล่ะครับ

โอ้โห ไม่ได้หูฝาดใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่เฮียเขาบอกว่าที่นี่น่ะคือร้านก๋วยเตี๋ยวเผากามอยู่
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวภูกามยาวที่โด่งดังสุดสุดแห่งเมืองพยาว
ซึ่งเมนูเด็ดของทางร้านที่ทำเอาลูกค้าตี๊ดอกตี๊ดใจมาอย่างยาวนานกว่าห้าสิบปี
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสชาติจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน
และก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยที่นุ่มละมุนลิ้นละลายในปากแบบไม่ต้องเคี้ยวนั่นเอง
เฮียสมบูรณ์นามวงเจ้าของร้านบอกกับเราว่า ทุกเมนูเนี่ย
เราทำได้สูตรลับเฉพาะของทางร้านไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยว่ามากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ย
คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนโอ้โห ถ้าใครอยากไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดร้านภูกำยาว
ก็สามารถพยักอรุณเฮ้ยก็สามารถเดินทางไปได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามแปด
ถนนสายพยาวป่าแดดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
และด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เราจึงยกให้ก๋วยเตี๋ยวภูกำยาวเป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองพะเยานั่นเอง
หมูนุ่มละลายในปากแบบไม่ต้องเคี้ยวสมคำร่ำลือ
ต้องยกให้เป็นตำนานร้านอร่อยจริงครับรับประกันคุณภาพและความอร่อยจากลูกค้าทุกคน
อากาศร้อนแบบนี้คงต้องหาอะไรเย็นๆนุ่มๆหนึบๆสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เศษฐีป้ายแดงพาคุณผู้ชมบุกไปเมืองกำแพงเพชรหรือเมืองชากังราวอ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ไหมล่ะครับใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเฉาก๊วยชากังราวตาเพชรที่โด่งดังทั่วประเทศ
ศ การผลิตต่อวันนี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ ท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากัง
ราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่

อีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆ
จะมาทำมาค้าขายแถมตลกอีกนะ คนกำลังทำมาหากิน
ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง

ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วย ครับ คุยกันก่อน คุยกันก่อนค่ะดูแล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วว่าขายเฉาก๊วยรู้แล้วพูดขนาดนี้แต่ขายอยู่ที่ไหนคะพี่ป้อง

เวลาเราไปแวะปั๊มน้ำมันที่ไหนเนี่ย ใช่ อ่าเป็นเสียงที่ เราจะได้ยินเสียงนี้
ถ้าอยากรู้ว่าเฉาก๊วยก้อนแบบนี้ ทำมาเป็นเฉาก๊วยที่น่าทานแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ
และทำเงินเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ
ถ้าอยากรู้ไปชมกันเลยครับ
เมืองกำแพงเพชรหรือเมืองชากังราว
เขามีของดีของเด็ดมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม

หรืออาหารการกินอย่างกล้วยไข่

และหนึ่งในของเด็ดที่ดังระดับประเทศ

ใช่แล้วครับเฉาก๊วยชากังลาวตราเพชร

เสียงคอนเฟิร์มหนักแน่นขนาดนี้

แน่นยิ่งกว่าคิวดาราซุปตาซะอีก
ครับวันนี้เฉาก๊วยชากังลาวของเรานั้น
มีส่งไปภาคเหนือ หมื่นสองพัน ถุงนะครับ

ภาคอีสาน หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ
แล้วก็ภาคตะวันออกก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน ถุงครับต่อวันนะครับ

ว่าวันวันหนึ่งเขาต้องทำเฉาก๊วยสักกี่ถุง
ครับช่วงนี้นะครับก็ผลิตไม่มาก
วันหนึ่งก็ประมาณสี่หมื่นกว่าถุง
ถ้าเป็นช่วงมีนาเมษา แปดหมื่น ถึงแสนถุงต่อวันนะครับ
โอ้โหขายหรือแจกฟรีครับเนี่ย
ทำไมคนถึงติดอกติดใจรสชาติของเฉาก๊วยชากังราวกัน
นุ่มหนึบเด้งอร่อยไม่เหมือนใคร

จากรสชาติจะถูกปากแล้ว

เพราะไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับ
ว่าแต่ทำขายเยอะขนาดนี้
ต้องใช้ต้นเฉาก๊วยมากขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ย
เฉาก๊วยนะครับเราใช้วันหนึ่งห้าร้อยกิโลนะครับ
ผลิตอยู่ที่ประมาณวันละ สี่หมื่น กว่าถุง

เราจะใช้เฉาก๊วยประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่ง ตันนะครับ

เฉาก๊วยทำมาจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง

ซึ่งเป็นญาติกับต้นสารแหน่นี่แหละครับ
แต่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว

ลักษณะเป็นวุ้นหรือเจลลี่
แต่เพื่อให้เซ็ตตัวได้ดียิ่งขึ้น
เขาจะใช้ผสมแป้งลงไปนิดหนึ่ง

แล้วก็ตัดเป็นก้อนเตรียมขายได้เลยล่ะครับ

ดับกระหายด้วยเฉาก๊วยชากังลาว

และวันนี้ครับเฉาก๊วยชากังราวตราเพชรนะครับ
มาจัดเต็มอยู่กับเราแล้วครับ
ขอต้อนรับคุณเสริมวุฒิสุวรรณโรธค่ะ
ครับ อุ้ยขออนุญาตเลยนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วไม่คุยแล้ว ขออนุญาตชิมเลยนะคะเฉาก๊วยชากังราวปก ไม่คุยเลย ชิมเลยเหรอ
กติเราคุ้นชื่อกันดีอันนี้เป็นเฉาก๊วยชา
กังราวในน้ำเชื่อมในน้ำเชื่อมของผมครับ
นี่เลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ ชาเฉาก๊วยครับ ใช่ครับ ชาเฉาก๊วยครับ เฉาก๊วยน้ำขิงครับ ของเนยเป็นในน้ำ เฉาก๊วยน้ำขิงนะคะ คือเฉาก๊วยชากังราวหลายๆคนจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าจุดเด่นเอกลักษณ์ของเขาคือความเหนียวหนึบเด้งดึงโอ้โหทำยังไงให้มันมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ได้แบบนี้คะ ของเราใช้ยางเฉาก๊วยล้วนๆนะครับเราจะได้ยางของเขาจากใบเนี่ยครับแต่ต้องเป็นเฉาก๊วยแห้งแบบนี้นะครับ แล้วอย่างเฉาก๊วยน้ำขิงที่เนยทานอยู่อะค่ะมันหอมนุ่มชุ่มคอมาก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
ที่เราเห็นในแบบท้องตลาดทั่วไปน่ะเราต้องตุนวัตถุ
วันละเป็นตัน ครับ เยอะมาก เรื่องราวมากมายนะครับ
ขออนุญาตไปนั่งคุยแบบยาวเลยนะครับ ครับยินดีครับเชิญครับ
ว่าก่อนจะมาขายเฉาก๊วยนี่นะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ฟันอะไรมาเยอะเลยครับเริ่มจากวัยเด็กเกิดอะไรขึ้นครับผม
ครอบครัวผมนั้นเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับ
ผมเรียนก็จบแค่ประถมสี่อยู่โรงเรียนวัด
แม่ก็มีอาชีพรับจ้าง เตี๋ยก็มีอาชีพรับจ้าง นะครับ ครับ
แล้วก็เผาถ่านตอนอายุ ยี่สิบเอ็ดนะครับก็มีแฟน
แฟนก็ไปอยู่ที่กำแพงเพชรผมก็ไปสมัครเป็นคนงานอยู่ที่กศน.
เป็นลูกจ้างประจำค่ะแต่ด้วยเราขับรถเป็นก็เลย

จากพนักงานขับรถมาขายเฉาก๊วยได้ยังไงคะ
คือช่วงนั้นเรามีลูกสองคนนะครับตอนที่ไปอยู่ทำงานกรสนในระยะหนึ่ง
ลูกก็เริ่มโตจบปปสก็ให้ลูกไปทำโรงงานเฉาก๊วย
ก็บอกกับลูกว่าเมื่อลูกไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ครับ
งานทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นอาชีพได้
ให้ลูกจดจำไว้วันหนึ่งลูกอาจจะมาทำจุกล้วยขายก็ได้
ผมก็เลยไปซื้อเฉาก๊วยที่ทรงวาด
ก็มาทำเฉาก๊วยก็ทำมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ของชมรมเทคโนโลยีทางอาหารและชีวภาพ
เราก็ลองเอาไอ้ตรงนั้นมาลองมาทดลองทำ
ผสมผสานกับที่ลูกเราไปรู้มา

แต่ก็ยังขายยังไม่ดี

อันนั้นคือจุดเริ่มต้นคืออยากหารายได้เสริมแค่วันละ
สองร้อยค่ะทำละสองวันละสองร้อย
ปรากฏว่าไปขายวันละห้าสิบบาทยังไม่ได้เลย

ก็แรกให้ลูกไปขายขายไม่ได้

เราก็เลยเอาเฉาก๊วยใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็มัดมัดมัดมัดมัดแล้วใส่เป็นหิ้วหิ้วหิ้วไป

ปรากฏว่าทุกคนไปเจอก็สันหน้า

จะขายของดีนะต้องขายไปปลายเดือน

ก็บอกอ้าวคุณป้องช่วยซื้อเฉาก๊วยสักหน่อย

ได้ยิน หนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คแล้วสี่สิบบาทเองก่อนเนี่ยสิบ

พอไปเก็บตังค์สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นใจมากทุกคนเจอผม

โอ้โหแปลว่าเขาติดใจในรสชาตินะ
หลังจากนั้นเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยครับ

ตอนนั้นคือเหนียวหนึบอร่อยมั่นใจในรสชาติแน่นอน
แล้วเราเริ่มไปขายข้างนอกบ้างไหมคะเริ่มยังไง

เขาไม่รู้หรอกว่าของเราอร่อยเราก็จะไปแจกกินฟรีเดินแจก
พอวันรุ่งขึ้นเราก็เอารถเข็นขายไปขาย
คนที่เราแจกเนี่ยก็เริ่มมีการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
ตอนนั้นเราขายถุงนึงก็ไม่กี่บาทเอง

แล้วมันก็เริ่มขายดีขึ้นนะครับขายดีขึ้น
เราทำรถเข็นตอนหลังก็เริ่มมีการตอบรับที่ดี
แต่อันหนึ่งนะครับการขายสินค้าเนี่ย

ผมก็จะเอาเฉาก๊วยเนี่ยไปขายในงานนะครับ
บางทีบางครั้งวันละสี่ห้าพันบาท
มันเริ่มทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
วิธีการ วิธีการเนี่ยนะครับมากเลยนะคะ
ผมเอาต้นเฉาก๊วยผมเชื่อว่าคนที่กินเฉาก๊วยเนี่ย

ไม่รู้จักผมก็เอาต้นเฉาก๊วยเนี่ยไปเคี่ยวในงาน

เหมือนได้เห็นว่าโอ้มีมีเซตมีเซตโชว์อะไร
คือพอพอเที่ยวโชว์เนี่ยคนก็จะเดินเข้ามาดูอะไรเนี่ย อะไร
ก๊วยครับอ้าวมันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ทุกคนก็ลองกินพอกินปุ๊บเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มติดใจ
จากวันหนึ่งที่เราขายได้สี่ห้าพันบาทนะครับ
มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าเราเริ่มมีมากขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ค่ะ
พอเราทำเราไปงานศิลปหัตกรรมที่จังหวัดลำพูนนะครับ
งานนั้นเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนชีวิต
เอ๊ะเรามาทำเฉาก๊วยดีกว่ามั้งถ้าเราทำงานราชการด้วย
งานราชการก็จะเสียไอ้ธุรกิจที่จะทำก็จะเสีย

ใช่ครับตอนนั้นเงินเดือนก็เกือบหมื่นแล้ว
พวกเจ้านายพวกเพื่อนก็เป็นห่วงมากลัวแล้วจะล้มเหลว
เพราะว่างานที่เราจะมาทำเนี่ยกลัวจะไม่ประสบ

เป็นห่วงเพื่อนเป็นห่วง ออกจากที่มันมั่นคง
ไปวัดใจกันเองฮะ ก็เลยลาออก
เข็นเฉาก๊วยขายได้ประมาณสองเดือนนะครับ
เรายังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อเฉาก๊วยอะไรดี
แต่แอบรู้มาค่ะว่าชื่อเฉาก๊วยซากังลาวตาเพชรเนี่ย

เพราะว่ามีที่มาเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ผมก็ใช้ชื่อเฉาก๊วยเฉาก๊วยเกษตร

แล้วมีอยู่วันนึงเราจะใช้ชื่ออะไรดีนะ
ขับรถผ่านสรรเจ้าพ่อหลักเมือง
ค่ะ มันเหมือนกับมีคำว่าชากังราวแวบ
เฮ้ยชากังลาว
ลุกใช่ ขนลุกเลยอะใช่เลย
ชากังลาวเนี่ยมันเป็นชื่อเก่าของจังหวัดกำแพงเพชร
ก็เลยตั้งชื่อว่าเฉาก๊วยชากังลาวตั้งแต่นั้นมา

ตั้งแต่ปีสี่สี่นะครับตกประมาณยี่สิบ
ปี ยี่สิบปีแล้วนะฮะ นะครับ
อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เฉาก๊วยชากังราวตาเพชร
ดังระเบิดระเบ้อนั่นก็คือมีความเกี่ยวข้องกับทางไทยรัฐของเราค่ะยังไงคะ คือ
ตอนนั้นเราไม่รู้นะครับว่าท่านขอเอ่ยชื่อท่านนะครับ ท่านพลพลเอกโอภาสโพธิแพทย์ ได้เลยค่ะ
ท่านเขียนในคอลัมป์เที่ยวไปกินไป

กำลังขายอยู่เอ๊ะวันนี้เฉาก๊วยเราทำไมขายดี

ก็มีลูกค้าหลายคนพูดมา

ตอนนั้นเรานึกว่าลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ยังไม่รู้

จนกระทั่งมาถึงบ้านเขาเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาให้ดู

ว่ามันเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน

เราเห็นว่านอกจากไทยรัฐช่วยเขียนข่าวแล้วนะคะ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่าง
ที่ช่วยให้พ้นวิกฤตมาได้ตลอดเลย
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ

กลับมาพบกับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ

ว่านอกจากไทยรัฐช่วยเขียนข่าวแล้วนะคะ

อย่างที่ช่วยให้พ้นวิกฤตมาได้ตลอดเลย
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ

เป็นพระนอนที่เก่าแก่ที่ใช้จากศิลาแรงทำนะครับ
ครับโอ้โหอันนี้ฮะเล่าเล่ากันยังไม่
เห็นภาพชัดเจนนะครับเรามีวิทยาให้ชมครับ
ครับ ครับวันนี้นะ
ครับเราจะพาไปเที่ยวชมที่วัดบ่อสามแส
นนะครับตัวผมเองนั้นก็มีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็
มีความเชื่อว่าหลวงพ่อพระนอนนั้นได้ให้กำลังใจในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีงาม
เดิมทีวิหารพระนอนหลังนี้เนี่ยเป็นเพิงหมาแหงนแต่ได้
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาตัวผมเองนั้นประสบความสำเร็จ
ร็จได้ เหมือนกับหลวงพ่อให้พลัง ตอนนั้นมี
ประมาณสองล้าน มาวางศิลาฤกษ์หนึ่งล้านบาท
จนกระทั่งมีวิหารที่สวยงามขนาดนี้นะครับ
ก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงครับ

เมื่อประมาณปีสามสามผมได้ออกรถปิกอัพใหม่คันหนึ่ง

ก็ออกรถป้ายแดงให้ผมคันหนึ่งเลยครับ

ทางโรงพยาบาลก็ลงความเห็นว่าเอากลับไปตายบ้าน

แต่สิ่งที่หลังจากเส้นเลือดแตกสิครับ

เจอเตี๋ยเจอแม่เจอพี่เจอน้อง
มันเหมือนกับจิตเราเนี่ยมันไปไวมากครับ

แต่ที่สิ่งมหัศจรรย์นะครับอันนี้ผมพูดต่อหน้าพระนอน
ผมเห็นพระนอนองค์นี้มีชีวิตนะครับ
เหมือนกับท่านจะมาช่วยเราหรือไง
ผมก็เลยตั้งปฏิฐานว่าเดี๋ยวผมมีตังค์
ผมจะสร้างวิหารให้หลวงพ่อใหม่
หลังจากที่ผมมาสร้างวิหารหลังนี้
แต่มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นี่ครับ
ผมขายเฉาก๊วยเนี่ยขายดีมากขายดีจนเหลือเชื่อ
ผมใช้เวลาปีเดียวนะครับ
เงินเก้าล้านสร้างวิหารหลังนี้
แล้วก็หลวงพ่อพระนอนเนี่ยจะมีงานประจำปี

ลองมาเยี่ยมชมวัดบ่อสามแสน
มาไหว้หลวงพ่อพระนอนขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับ
โอ้โหนี่แหละครับวัดบ่อสามแสนที่พูดถึงนะครับ
เห็นว่าเดิมเนี่ยเป็นวัดใกล้บ้านของคุณอา

จนกระทั่งได้คุณอานี่แหละครับไปบูรณะ

กระทั่ง บริจาคเยอะจนกระทั่งทะเลาะกับที่บ้านเลยครับ

ตอนนั้นวิหารเนี่ยมันเก่าเก่าเพลิงหมาแงน

ครับค่ะปรากฏว่าเก็บเงินได้ประมาณสองล้านครับ

เก็บเดี๋ยวนะคะเงินเก็บมีสองล้าน

สถ์หนึ่งล้านแล้วเสร็จไหม

โดยเฉพาะลูกสาวนี่โอ้โหโกรธมาก

พ่ออยู่วัดมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ

ถ้าพ่อไปเล่นการพนันเอาไปกินเหล้า

ระหว่างผมปั่นจักรยานจากบ้านมาวิหารเนี่ย

ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับ

ปีเดียวผมสร้างวิหารเสร็จ

นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมอบให้นะครับ
เป็นเขาเรียกว่าพระกุซุ้มกระลอกกระแต

อันนี้ก็เจ้าคณะจังหวัดตากหลวงพ่อสายให้มานะครับ โอ้พระแก้วงดงามมากเลยอะ พระนอนวัดบ่อสาม
ท่านนอนอยู่ ก็เลยแบบว่าห้อยติดตัวตลอดเวลา พุทธคุณคือยังไงคะ ให้ติดห้อยติดตัวตลอดครับ คือจริง ๆ แล้วเราเราในเชื่อในเรื่องของ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยก็คือทุกท่านทุกท่านรักษาศีลห้าได้เนี่ยรับรองท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่พบกับความตกต่ำอย่างแน่นอนครับ ครับจากวัดแรก
ที่เริ่มทำบุญหนักนะฮะคุณอาสวุฒิก็กลายเป็นสายบุญ

ไปเลยค่ะนะฮะเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เดินไปวัดไหนในกำแพงเพชรนะฮะ

ทำบุญ รวมไปแล้วเนี่ย ยกมือไหว้

ให้ผมมีเงินมากมายขนาดไหนผมก็ตาย
เมื่อมีโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดี

หลังจากนั้นก็เริ่มทำมาเรื่อยนะครับ

วัดตอนนี้ในประเทศไทยนี่เยอะมาก

ทำไมคนถึงยัง

คือคนไทยก็จะไม่ค่อยได้รู้เรื่องตรงนี้นะครับ
ยังห่างไกลวัดถึงแม้ว่าวัดจะเยอะก็ตาม

มองไปเด็กว่าเราตอนเด็กเนี่ย
เตี๋ยแม่ครูอาจารย์สอน

ทีนี้คนจะดีได้ก็ต้องคือมีคุณธรรม

ผมก็เลยเริ่มต้นเข้าที่โรงเรียนจนขณะ

ทั้งหมดทั้งมหาวิทยาลัย

ทุกโรงเรียนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

เด็กนี่สามารถทำศาสนพิธีได้หมดเลย

รงการนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ

ถ้าว่างอยากให้ไปเยี่ยมลง

เข้าร่วมด้วย เราไปปฏิบัติธรรม สีหน้า

แบ่งให้ลูกบริหารงานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับทุกวันนี้ก็ได้ลูกชายกับลูกสะพ้าย

ส่วนลูกสาวตอนนี้มีโรงงานให้ที่หาดใหญ่นะครับ

ครับสองแห่งก็คือกำแพงเพชรและหัดใหญ่ ที่หัดใหญ่ครับ

แต่ส่วนที่กำแพงเพชรก็เตรียมแผนไว้

และนี่คือเส้นทางกว่าจะมีวันนี้นะครับ
ของชาวก๊วยชากังราวตราเพชร
เห็นนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ

จากที่ฟังลูกชายเล่าเรื่องการทำเฉาก๊วย

จนกระทั่งทำออกมาขายดิบขายดีแบบวันนี้นะครับ

จากจุดเริ่มต้นเล็กที่อยากจะหารายได้เสริม
เพียงแค่วันละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
เฉาก๊วยชากังราวทุกวันนี้
รายได้เฉลี่ยเนี่ยต้องบอกว่าขายได้
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง
ต่อวันถุงละแปดบาท
เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยสองแสนถึงสี่

ตั้งเป้าไว้เป็นพันเท่า

ลงมือทำทันทีนะคะไม่ยอมแพ้

พอมีแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่

นี่คือเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราค่ะ

สู้ชีวิตเพื่อคิดต่อยอดให้กับธุรกิจของตัวเองกันบ้างไหมล่ะครับ
สำหรับวันนี้เศรษฐีป้ายแดงต้องขอลาไปก่อน
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาดีสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง